เจ็ด สิงหาผลประชามติ ชี้ชะตาประเทศที่พูดกันไป
รับไม่รับร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วง
เจ็ดสิงหาเฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวี
สดๆกับการรายงานผลแบบเรียลไทม์

โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีทั่วประเทศ
ตื่นตากับกราฟิกข่าวสุดไฮเทค
เข้มข้นเจาะลึกด้วยบทวิเคราะห์ทิศทางการเมืองไทย

ขีดเส้นใต้ประชามติวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้